จากสถานการณ์โควิดอย่างที่บอกไปโดนกันทุกวงการโดนกันทุกสาขานักร้องนักร้องพระเอกนางเอกโดนหมด
อย่างพระเอกคนนี้ก็เหมือนกันค่ะพระเอกสุดหล่อบูมกิดกล้องแหม่งานกำลังไปได้สวยกองละครกำลังถ่ายทงถ่ายทำ
โดนโรคเลื่อนมาเหมือนกันนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่บอกไปกำลังจะมีละครลงจออยู่ไม่ขาดอยู่แล้ว
มาคราวนี้ต้องพักการถ่ายทำออกไปแบบยาวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ถึงจะได้กลับมาถ่ายด้วยนะฮะ
ซึ่งส่วนตัวของบูมเองเข้าใจนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องให้ความร่วมมือ
แล้วงานนี้ค่ะบูมก็ยังบอกอีกด้วยว่างานอีเวนต์งานโชว์ตัวแน่นอนครับพี่
ผมโบเบตอนนี้ ถูกเลื่อนออกไปเหมือนกันแบบไม่มีกำหนดค่ะ นี่ไง
แต่ว่ามีอีกหนึ่งอย่างที่ยังพอให้ได้ยิ้มอยู่นะ
ธุรกิจร้านขายขนมปังของคุณบูมเขา
ยายออกไปกว่าสิบสาขาตอนนี้ยังสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้นะ
เนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่ได้เปิดให้นั่งทานก็ซื้อขายกลับบ้านกันไปนะครับ
ไม่มีการเปิดให้กินภายในร้าน
แต่ว่ามีมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างดีเยี่ยมแน่นอนค่ะ
ไปฟังบูมกิดกล้องกันหน่อยจ้า
แล้วก็พยายามเว้นระยะห่างไม่เข้าไปในพื้นที่มากกว่า
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอพนักงานแต่ว่าก็จะสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันทางโทรศัพท์อะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ปกติก็จะมีลูกค้าเข้ามาในร้านยืนต่อแถวเข้ามาในร้านอะไรอย่างนี้
แล้วก็ช่วงนี้ก็ของงดไปก่อนแล้วก็ดันหาอุปกรณ์หาตู้น้ำตู้ขนมมาวางไว้หน้าร้าน
เพื่อให้ลูกค้ายืนอยู่หน้าร้านก็รักษาระยะห่าง
ห่วงตัวเองด้วยห่วงคนรอบข้างด้วยแล้วก็ห่วงเศรษฐกิจด้วย
ห่วงคนแบบเข้าใจแล้วเข้าใจดีแล้วเราคนทำธุรกิจด้วยอะไรอย่างนี้
ก็เจอกับผู้คนเยอะก็ มีแต่คนบ่นใช่ก็อยากให้มันหมดไปไวครับ
ให้กำลังใจคุณบูมกันนะคะไปอุดหนุนกันได้
บูมเบสอร่อยทุก เมนู ใช่ ค่ะ